คุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ทางด้านนายกสมาคมโรงสีข้าวไทย
ก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งยกชุด
โดยบอกว่าที่ผ่านมาพยายามที่จะช่วยเหลือภาครัฐ
รวมถึงเห็นใจชาวนาด้วยนะคะรับซื้อข้าวทุกรัฐบาลค่ะ
แต่ว่าภาพที่ออกมากลับกลายเป็นว่าเป็นจำเลยของสังคม
เพราะว่าถูกกล่าวหาร่วมกับทางนักการเมืองว่ากดราคาข้าวนะคะ
พร้อมทั้งนอกจากนี้ได้ยืนยันด้วยค่ะ
ว่าผู้ที่กำหนดราคาข้าวก็คือผู้ที่รับซื้อไม่ใช่โรงสีนะคะ
คณะกรรมการสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ
และตัวกับผมเองมนัสกิจประเสริฐนะครับ
ผมก็ขอแถลงยุติบทบาทการเป็นนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยณวันนี้เลยนะครับ
ผมช่วยเกษตรกรให้ได้ราคาอย่างที่ท่านหวังไม่ได้
เพราะวัตถุประสงค์ของสมาคมโรงสีข้าวไทยเพื่อให้ข้อมูลกับส่วนราชการ
การที่เราให้ข้อมูลกับส่วนราชการบางข้อมูลมันอาจจะไปขัดแย้งกับบางตำแหน่งบางที่
เราให้ข้อมูลโดยความสุจริตใจ
แต่ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันไปถึงผู้มีอำนาจในรัฐบาลมากน้อยแค่ไหน
มันไปถึงแล้วมันถูกบิดเบือนหรือเปล่าเราไม่ทราบ
แต่เราทราบข่าวจากที่ข่าวออกมาเนี่ย มันออกมาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าเราเป็นผู้เป็นจำเลยของสังคมเป็นผู้กดราคา
เป็นผู้เกี่ยวกับการเมืองเพื่อจะล้มล้างรัฐบาลเราไม่มีเรื่องนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง
โดยนายกสมาคมโรงสีข้าวก็ชี้แจงนะคะ
ว่าตลาดข้าวผู้รับซื้อเป็นผู้กำหนดราคาไม่ใช่โรงสี
ซึ่งเมื่อผู้รับซื้อกำหนดราคามาต่ำโรงสีก็จะต้องบริหารจัดการ
เพื่อตั้งราคารับซื้อให้สอดคล้องกัน
ปัจจุบันข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นร้อยละสามสิบ โรงสีรับซื้อในราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตันค่ะ
แต่ถ้าหากความชื้นสูงขึ้น ราคาก็จะต้องลดลงตามสภาพข้าว
ส่วนกรณีที่มีข่าวออกไปว่ารับซื้อข้าวเปลือกกิโลกรัมละ ห้า บาทนั้น
เพราะว่าเป็นข้าวเปลือกคุณภาพแย่ ซึ่งมีอยู่ในท้องตลาดเพียงร้อยละสามถึงร้อยละห้าเท่านั้นค่ะ
ทั้งนี้แม้ว่านายกสมาคมโรงศรีจะยุติบทบาทลง
แต่ก็ได้มีการขอความร่วมมือโรงสีที่เคยเป็นสมาชิกกว่า หนึ่งพัน โรงสีใน ห้าสิบ จังหวัด
ให้ความร่วมมือรับซื้อข้าวในตลาดกว่า แปด ล้านตัน ในราคาที่เป็นไปตามกลไกตลาดค่ะ
นอกจากนี้นายกสมาคมโรงสีข้าวก็ได้ชี้แจงด้วยนะคะ
ว่าปัจจุบันข้าวสารหอมมะลิมีราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม
ลดลงจากเดิมราคา ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด บาท
ซึ่งเป็นผลจากราคาตลาดข้าวโลกที่ลดลง
ไม่ใช่โรงสีกดราคาแต่อย่างใดค่ะ